แต่งงานเออก็ต้องมีการสู่ขอสิ
เจ้าบ่าวที่นี่บอกเลยล่ำซำ
เป็นเจ้าของสนามไก่ชน
ก็เลยอุ้มเอาไก่ชนตัวพ่อราคาเป็นล้านเนี่ย
ไปเป็นสินสอดขอเมียจ้า
โอ้ยดูดู
คุณชิสา คุณอย่าบอกนะว่า ค่ะ
ไอ้ที่เขาอุ้มมาเนี่ยไม่ใช่ไก่

มันคือทรัพย์สินสลิงคานมูลค่าเป็นล้าน
ผมชอบทรัพย์สินสลิงคาน

มงคลแล้วก็มีความร่ำรวยอยู่ในตัว

เจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเพชรเอกนะ
เคยต่อยเคยตีมาแล้วถึงเก้าสนามและชนะทุกครั้ง

ต่อยตีแต่มันก็ไม่ต่อยหรอกมันคือจิกนั่นแหละ

ก็ผ่านสนามมาแล้วนี่ถือว่าเป็นพระเอก
แล้วก็เป็นสินสอดมูลค่าเป็นล้านนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอุ้มมา

จริงไอ้ไก่มันเป็นนักสู้

ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นงานที่น่ายินดีด้วยจริง

คุณมายเป็นเจ้าของสนามไก่ชนตีกาอาเซียน

แต่กว่าจะเข้าถึงเจ้าสาวได้คุณเชื่อไหม
ต้องผ่านด่านประตูเงินประตูทองถึงเก้าสิบเก้าด่าน
โหเก้าสิบเก้าด่านแล้วยังมีด่านไก่ชนต่ออีกด้วยนะ
ตีกันสนุกแล้วบ้าแล้วไม่มีด่านไก่ชน เออเอาแค่ประตูเงินประตูทองเก้าสิบเก้าด่านก่อน
แล้วแต่ละด่านจะผ่านไปได้ต้องโชว์วิทพื้น
ต้องร้องเพลงไก่จ๋า จ้า
ต้องบอกรักสาวเจ้าสาวดังรวมถึงขันเสียงไก่ด้วย
เอออันนี้คุณชนะผ่าน

ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาขอใหม่

แต่พูดถึงเจ้าบ่าวคนใหม่เนี่ยบอกเลยผ่านทุกด่าน
ผ่านไปถึงเนี่ยบริเวณพิธีแล้วเห็นไหมญาติโยม ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้อง

เดี๋ยวงานแต่งงานเขาก็มีพระอยู่แล้ว
แต่ว่างานนี้เขาเป็นการพิธีสู่ขวัญตามแบบชาวอีสาน

พอผ่านด่านมาแล้วมาถึงช่วงของการพูดคุยกัน

ทีนี้ไม่แค่นี้นี่นี่ญาติก็

สินสอดเป็นสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำมูลค่ารวม

มีเงินให้เรียกน้องมีทองให้เรียกพี่

อย่างนั้นเลยก็นำทุนนี้ไปตั้งตัว
ดำเนินชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ

จัดบายสีสู่ขวัญรวมถึง รถน้ำสังหลังน้ำพระพุทธมนต์นะคะ
ที่หลวงพ่อท่านมาปลุกเสกเอาไว้
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเออจัดที่ไหน

บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสองหมู่หกบ้านตีกาตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ

ถ้ารู้ก่อนนี่จะไปเป็นนายพิธีให้นะเนี่ย